เมื่อเช้าเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ
ร่างของแปดแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากการสู้รบกันระหว่างกลุ่มฮามาสแล้วก็อิสราเอลเนี่ย
เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วมาแบบนี้
ละโลงเนี่ยแปะชื่อเอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ว่าโรงไหนของใครซึ่งก็ปกติแล้วเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีพิธีเหมือนกับยืนไว้อะไรอะค่ะหนึ่งนาทีแล้วก็มีการวางพวงหรีดด้วยนะคะ
ออกจากอิสราเอลเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มตามเวลาท้องถิ่น ถึงประเทศไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิเก้าโมงสามสิบห้านาทีค่ะ
มาถึงปุ๊บก็เคลื่อนร่างไปที่อาคารสำนักงานเขตปลอดอากรเพื่อตรวจสอบเอกสารนะคะ
มีนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

แล้วก็มีเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยออนาซากิฟนะคะ
มาร่วมวางพวงหลีดแสดงความอาลัยด้วยนี่ท่านทูตนะคะ

ซึ่งขณะวางพวงหรีดเนี่ยคือท่านทูตวางแล้วท่านทูตก็ ปาดน้ำตาด้วยนะคะ

ร่วมกันยืนสงบนิ่งให้ผู้เสียชีวิตเป็นเวลา

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการเคลื่อนร่างมาที่ไทยเนี่ย

ที่บริเวณลานบินของท่าอากาศยานเบนกูเรียน
กรุงเทลอาวีฟที่อิสราเอลแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีนางสาวพันนภาจันทรารมเอกอัครราชทูต
กรุงเทลอาวีฟ วางพวงหรีดทำความเคารพศพ
แล้วก็มีผู้แทนระดับสูงของอิสราเอลเข้าร่วมพิธี
แล้วก็ยืนสงบนิ่งไว้อะไรเหมือนกับที่ประเทศไทยเลย
นี่ตอนส่งนะคะและเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตอนรับ
ซึ่งผู้แทนระดับสูงของอิสราเอลก็ขอให้คุณพนภา

รัฐบาลอิสราเอลขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง
และขอให้คำมั่นว่ารัฐบาลอิสราเอล
จะดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไปค่ะ

ทีนี้ขั้นตอนการรับร่างแรงงานไทยที่สนามบินเนี่ย
คือจะไม่มีการแกะกล่องนะคะ
ผู้ขนย้ายเนี่ยจะดูเลขใบขนย้าย

หลังจากนั้นจะเคลื่อนย้ายทั้งกล่องแบบนี้ค่ะ
ไปยังภูมิลำเนาให้ญาติและครอบครัวเป็นคนเปิด
กล่องพิสูจน์ตัวตนเองนะคะ

แต่เขาพิสูจนอัตลักษณ์บุคคลมาจากอิสราเอลแล้วนะฮะ

เพียงแต่ว่าณสุวรรณภูมิเนี่ยจะไม่เปิด

ก็จะให้ถึงภูมิลำเนาให้ถึงมือของครอบครัว
ให้ครอบครัวเนี่ยแต่ละร่างคือมีรถของแต่ละคันเลย
สุริยาหีบศพเขาจะมาอำนวยความสะดวกให้ทั้งเรื่องโรงศพแล้วก็รถขนส่ง

ที่จะไปใช้ที่บ้านนะฮะโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย

นายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่า
พอส่งศพให้ญาติแล้วเนี่ยกระทรวงแรงงานจะให้ห้าเสือแรงงาน
ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของแต่ละจังหวัดนะคะ

เพื่อจัดกองทุนช่วยเหลือของกระทรวงแรงงานให้ทายาท สี่หมื่น บาท
อันนี้เป็นเงินเยียวยาตามกฎกระทรวงอยู่แล้ว

มีการเยียวยาจากฝั่งของอิสราเอลด้วยฝั่งของอิส
จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยสี่หมื่นบาท

จนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่
และบุตรจะได้เงิน แปดหมื่น ถึงหมื่นเอ่อขออภัย แปดพัน ถึง หมื่นสองพัน บาท

จนกว่าจะอายุครบ สิบแปด ปีค่ะ

เพราะทางก่อนที่มาถึงประเทศไทย

ประเด็นนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
ก็คงไปสู่ขั้นตอนการประกอบพิธีกรรมทางศาสนามากกว่า

ผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ที่ยอด สามสิบ ศพ

หก ราย แต่รายตัวเลข
ของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มขึ้นนะคะ
เมื่อวาน สิบเจ็ด วันนี้เพิ่มมา สอง คนเป็น สิบเก้า ค่ะ
สำหรับคนไทยที่ขอกลับไทยตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า คน
และคนที่ขออยู่ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก คนค่ะ
ผู้เสียชีวิตสามสิบเท่ากับว่าพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ทราบตัวตนแล้วแปดถูกส่งมาถึงไทยแล้ว

ก็ต้องรอการตรวจสอบแล้วก็ส่งกลับมานะครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในแปดศพที่ถูกส่งมาถึงเมืองไทยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงบ้านที่จังหวัดชายภูมิแล้วนะครับ
นี่ฮะคุณอนันต์เพชรแก้วนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลส้มปล่อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมินะครับ ค่ะ

หลังจากมาถึงสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้า
มาถึงเจ้าหน้าที่ก็ เปิด กล่องบรรจุ ร่างนะฮะ นี่ค่ะเปิดกล่อง
คือถ้าจำได้เมื่อวานครอบครัวบอกว่ายังเชื่ออยู่
ว่าร่างที่ส่งมาขอให้แบบผิดคนอะผิดตัวไม่ใช่อานันต์อะ
ก็เป็นความหวังเท่าที่จะทำได้ใช่ไหม

ดูตอนที่ภรรยานะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เปิดหลังออกมานะครับ
ไม่ชื่อ ยังวะยัง ขยับขยับขยับ แม่นแม่นบ่เออแม่นแม่นจ้า น้องไหนเนี่ยน้องไหนนะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิด
กล่องที่บรรจุร่างมาเพื่อจะให้ญาติได้ดูเพื่อตรวจสอบอีกสักครั้งหนึ่งนี่นะฮะ
ก่อนจะนำบรรจุในโรงศพที่ทางสุริยาหีบศพจัดเตรียมมาให้เนี่ย
คือภรรยาของคุณอานันต์นะฮะคือคุณอ้อยใจเนี่ยบอกว่า
เอาละสภาพร่างกายของร่างที่ส่งมามันไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนปกติหรอก
แต่เธอจำได้ว่าคือนายอนันต์เพชรแก้วสามีของเธออย่างแน่นอน
อืม ญาติพี่น้องก็พากันร้องไห้บางคนก็เป็นลมนะครับ
คุณแม่คุณอนันต์นี่ถึงกับเป็นลมล้มพับนะฮะ คือคำแรกที่พูดออกมาคือ
ใช่จริงด้วยอะ นี่
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ ภรรยาบอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าสามีเป็นหนึ่งในห้าของโครงกระดูกที่เจอในแคมป์คนงาน ที่ทางการอิสราเอลเข้าไปตรวจสอบหลังการสู้รบ แล้วแจ้งว่านี่คือนายอานันต์สามีของเธอ
แต่ตอนนั้นครอบครัวยังแอบหวังลึกๆว่าอาจจะเป็นการแจ้งผลผิดตราบใดยังไม่เห็นร่าง ยังมีความหวังและรอปาฏิหาริย์
แต่วันนี้ถือว่าก็ชัดเจนแล้วว่านี่คือร่างของสามีจริง
ส่วนแม่ของคุณอานันต์นะครับ บอกว่าตอนที่ศพลูกชายถูกส่งมาถึงเนี่ย
แต่พอเห็นลูกชายจริงตอนที่เขาเปิด โลงที่ใส่ศพมาจากอิสราเอลเนี่ย
แม่บอกทำใจไม่ได้นะฮะคือพอถึงเวลาจริงมันทำใจไม่ได้ฮะ
คือคิดเอาไว้แล้วแหละคิดเอาไว้ครึ่งนึงอะแต่มันโหไม่มีใครทำใจได้หรอกพี่อุ๋ย
แม่บอกลูกชายขยันมากนะครับไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ตั้งใจไปทำงานที่อิสราเอลเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวส่งเงินมาที่บ้านตลอด
แม่ภูมิใจกับลูกชายมาก แต่เมื่อวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
แม่บอกก็ต้องขอบคุณรัฐบาลไทยที่ช่วยเหลือจนส่งศพลูกชายกลับมาถึงบ้าน
ส่วนเรื่องการชาปนกิจเดี๋ยวจะขอปรึกษากันในครอบครัวก่อน

ที่ขอนแก่นค่ะ วันนี้ก็มีสองร่างนะคะ
ที่ได้เดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นร่างที่ไม่มีลมหายใจแล้วก็ตามอะค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนที่บ้านอยู่ใกล้กันด้วยเป็นญาติกันด้วยนะคะ
พ่อแม่ก็ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
คือตอนที่รับร่างลูกเนี่ยบ้านไหนก็ไม่มีใครไหวทั้งนั้นนะคะ

พ่อคือร้องไห้โฮเลยนะคะ
แล้วเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
นี่แหละส่วนคนพี่คืออภิชาติกุศรำเนี่ยศพยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์นะคะ
ก็เลยยังไม่ถูกส่งกลับมานี่คุณพ่อค่ะ คือน่าเห็นใจคุณพ่อมากนะ
ปีที่แล้วเพิ่งเสียภรรยาไป แล้วปีนี้เสียลูกสองคนนะคะ ครับ
ญาติช่วยกันยกลงศพของพงเทพเข้าไปในบ้านนะคะก็มีการเตรียมสถานที่จัดงานแล้วล่ะ
จะประกอบพิธีทางศาสนา พ่อเนี่ยร้องไห้จนแทบจะเป็นลมเนี่ยเจ้าหน้าที่
คอยเข้ามาดูแลนะคะ คุณพ่อนั่งกอด รูปถ่ายของลูกชาย
พ่อบอกมันเจ็บแบบ เจ็บจนไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงอะค่ะ
แต่ก็จะพยายามทำใจ พ่อเล่าเรื่องราวของลูกชายนะคะว่าจากนี้ไปเนี่ย
คงเหลือแค่ความทรงจำแล้ว ตั้งใจจะเก็บศพลูกไว้สามวัน
และเผาในวันที่ยี่สิบสามวันจันทร์หน้านะคะ ส่วนศพของลูกชายคนโตอภิชาติที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามนำร่างเขากลับมาถึงบ้านให้ได้ด้วย
นี่คือครอบครัวกุศรำนะคะ คนน้องถึงบ้านแล้ว
คนพี่ยังรอการพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่ที่อิสราเอลยังไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายร่างกลับมา
อีกหนึ่งครอบครัวค่ะอยู่หมู่บ้านเดียวกันห่างกันแค่ร้อยเมตรเองนะคะ
ครอบครัวของพิชิตนาจันทร์ คุณแม่เป็นคนมารับศพนะคะ
คุณแม่หมวยนาจันทร์วัยห้าสิบเจ็ดปี
บอกแล้วว่าไม่มีบ้านไหนรับได้สักบ้านละค่ะ นาทีมารับศพแม่ก็ร้องไห้แทบเป็นลมเหมือนกัน
จากนั้นพี่ชายพร้อมกับญาติญาตินะครับท่านผู้ชมครับ

ตั้งศพภายในบ้านนะฮะ
เพื่อทำพิธีทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
ก็มีชาวบ้านมาแสดงความอาลัยกันนะครับ
พี่ชายก็เป็นอีกหนึ่งแรงงานไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลนะฮะ
แล้วก็อยู่ห่างจากแคมป์ที่น้องชายเสียชีวิตห้ากิโลเมตร
แต่ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาแล้วนะฮะ

คุณสุรศักดิ์บอกว่ามันเร็วเกินไปที่น้องชายเนี่ยจะมาด่วนจากไปแบบนี้
น้องไปทำงานเก็บเงินเพื่อสร้างความฝันให้ตัวเอง
อยากจะมีบ้านพอรู้ข่าวว่าน้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ก็พูดอะไรไม่ออก
ส่วนการชาปนกิจศพคุยกับครอบครัวของพงเทพที่เป็นญาติกันแล้ว
เดี๋ยวสวดศพสามวัน ชาปนกิจพร้อมกัน วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ
เขาก็ร่วมกันกับเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยนายไซยิดเรซาโนบัตตี
แถลงข่าวถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือตัวประกันนะคะ
โดยท่านทูตไซยิตบอกว่าหลังจากรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน
มันติดอยู่อย่างเดียวค่ะพี่อุ๋ย ตรงที่อิสราเอลยังไม่หยุดโจมตีฉนวนกาซา อะไรฮะ
คือถ้ายังไม่มีการหยุดยิงการปล่อยตัวประกันก็จะเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก
ท่านทูตยังบอกด้วยว่ายังไม่ทราบว่าตัวประกันที่ถูกจับกุมไประหว่างที่มีการโจมตีของอิสราเอล
แล้วก็เสียชีวิตไปเก้าคนเนี่ยเป็นคนของชาติไหนบ้างค่ะ
Difficult to keep them in a very, let me say, safe place. นักข่าวก็ถาม
และเริ่มการเจรจาขึ้นได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเริ่มได้ก็ต้องมีการหยุดยิงก่อน แล้วค่อยมาเจรจากันเรื่องของการแลกเปลี่ยนตัวประกัน
นี้หมายถึงตัวประกันอิสราเอลที่ฮามาสจับตัวไป

หรือนักโทษที่ติดคุกในอิสราเอลอยู่

เพราะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในสถานการณ์ขณะนี้
ชื่นชมว่าฝ่ายไทยทำดีที่สุดในการประสานงานกับอิหร่านกาต้า
และประเทศอื่นในการช่วยเหลือคนไทยกลับจากอิสราเอลและปาเลสไตน์
ทางด้านพลโทสมชายนะคะก็เรียกร้องให้อิสราเอล
เปิดทางให้สหประชาชาติเข้าไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่เป็นคนโจมตีโรงพยาบาล
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน
จากนั้นก็ให้นำไปขึ้นศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศ
เพราะการกระทำแบบนี้ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง
แล้วก็เป็นอาชญากรรมที่เรียกได้ว่า ไม่เป็นที่ยอมรับถึง
ว่าจะเกิดภาวะสงครามก็ตามนะคะ
สุดท้ายก็ตัวประกันก็ต้อง รอการ แลกเปลี่ยนเรื่องการยุติ

ส่วนท่าทีของไทยนะฮะนายรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
วันนี้เดินทางไปเยือนซาอุดีอาราเบียนะฮะ
เพื่อไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน
คณะมนตรีความร่วมมือ รัฐอ่าวอาหรับครั้งที่หนึ่งนะครับ

นายกมนตรีของไทย บอกว่าในที่ประชุมผู้นำหลายชาติได้พูดถึงข้อเรียกร้อง
ในการขอให้ปล่อยตัวประกันที่ถูกจับไประหว่างการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ขอให้ปล่อยออกมาโดยเร็วเพราะเขาเหล่านั้นคือผู้บริสุทธิ์นะครับ
แล้วอยากให้ยุติสถานการณ์โดยเร็ว
อยากให้มีการเจรจากันด้วยความสันติระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์ทางฉนวนกาซานะครับ